ดินสไลด์แล้วก็บ้านที่ปลูกอยู่เนี่ยค่ะเรียกว่าล้มละเนละนาดซุดลงไปนะคะกว่าสามสิบสามห้องค่ะ
เป็นห้องพักที่ปลูกติดติดกันในพื้นดินแห่งนี้นะคะเรียกว่าพังระนาบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ

เนี่ยค่ะก็ชุนละมุนเลยค่ะฉุกระหุก
เพราะว่ามันเกิดขึ้นกลางดึกกำลังนอนหลับกันสบายอะค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าบ้านมันซุดลงไปแบบนี้ค่ะ
แล้วไม่ใช่หลังสองหลังสามสิบสามหลัง
คือ สามสิบสาม ห้องเป็นห้องพักที่เขาปลูกติดกันเนี่ยค่ะ
คือที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะอยู่ติดกับบ่อดิน
ซึ่งผู้ประกอบการขุดดินไปขาย
ตรงนี้เป็นบ่อดินใหญ่กว่าสี่ร้อยไร่นะคะ

อยู่ในชุมชนแม่บุญล้อมหรือซอยศรีสัมพันธ์

ห้องพักกว่า สามสิบ ห้องอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ต้องอพยพอพยพกันจ้าละหวั่นละค่ะหลายสิบชีวิตเลย
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุเบื้องต้นเขาบอกว่ามันมาจากการซุดตัวของแนวคันดิน
เริ่มซุดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
โดยมีรถขุดดินของบริษัทเข้ามาซ่อมแซมขุดเอาดินตรงนี้มาถมให้เต็ม
ป้องกันการพังทลายเอาไว้ชั่วคราวเนี่ยค่ะแต่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะถล่มมาอย่างรุนแรง
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ ในอำเภอบางพลีได้เข้าบัญชาการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
จัดที่พักพิงชั่วคราวให้แล้วก็กั้นพื้นที่ไม่ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าไปนะคะ
เราดูภาพมุมสูงก็จะเห็นว่ามันเป็นวงกว้างเลยค่ะพื้นที่ที่มันมีการซุดแล้วก็ทำให้บ้านถล่มถล่มถล่มติดติดกันเนี่ยค่ะ
หลัง สามสิบสาม ห้องด้วยกัน ทีมข่าวลงไปสำรวจในพื้นที่นะคะ
คือถ้าดูจากภาพมุมสูงเนี่ยจะเห็นว่าบ้านที่พังเสียหายเนี่ยคือมันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
เหลือแต่ซากแล้วนะคะบางหลังก็ถูกดินสไลด์ทับหายไปทั้งหลายเลยก็มี นะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นคันดินพังทลายขยายเป็นวงกว้างค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ไม่ได้แล้ว
คนที่ได้รับความเดือดร้อนจากบ้านพังแล้วไม่มีที่อยู่ ตอนนี้ก็ได้แต่ยืนมองซากบ้านของตัวเองนะ
แล้วก็ตรงนี้ประกาศเป็นพื้นที่อันตรายก็คาดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าสำรวจ
ซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปสำรวจเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ว่ามันจะลงมาถล่มเมื่อไหร่ พอเราคิดว่ามันจะถล่มแล้วเราบอกให้ลูกชายออกลูกชายก็สั่งเราออกอีกเพื่อเอาชีวิตรอดไว้ก่อนบอกของที่เหลือทิ้งไป ก็ปล่อยมันไป แล้วพอสิบแปด สามศูนย์หรือสิบเก้าเนี่ยมันก็เริ่มบ้านก็เริ่มเอียงแล้วก็ทรุดตัวครับ อืม อืม ลง ทรุดตัวลงเนี่ยเราก็มา ครับ
บอก ลูกบ้านบริเวณใกล้เคียง ให้เอารถออก และขนของออกทั้งหมด
เพราะว่าดินมันสไลด์แล้วลูกชายเราก็วิ่งไปอีกด้าน
ตะโกนบอกให้ขนของออกเหมือนกัน
ชาวบ้านที่อยู่ก็ขนมาช่วยกันขนของออก
ผลออกเราคิดว่ามันจะไม่ลามใหญ่โต มันไม่หยุด
มันก็ไปเรื่อยลงไปเรื่อยเรื่อยถึงสามทุ่ม

ค่ะ คืออันนี้เพิ่งถมได้สองปีใช่ไหมคะ

มันแบบคือมันจะซุดหนักขนาดนี้มันก็ไม่มีสัญญาณ

เพราะน้ำในคลองมาช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำป่ำคลองเลย
เมื่อผลที่ผ่านมาเนี่ย คือน้ำระบายน้ำออกมาเนี่ยคือน้ำก็จะออกประตูน้ำของบางที่
มันก็ไหลต่ำผมจะกลัวกลัวมันจะไหลตั้งแต่ช่วงที่แล้ว
แต่รอบนี้ที่มันพูดอย่างนี้พี่คิดว่ามันเป็น
มันคิดว่าผม คิดว่ามันน่าจะ คล้ายว่า

มันช้ำแล้วมันอยู่ใกล้คอ มันก็เลยเลื่อนลงไป
อืมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราอยู่แบบนี้ไปตลอดมันก็จะมันก็จะเสี่ยงไหมคะพี่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะ มันจะ มันก็มันก็เสี่ยงนะถ้าคนอยู่ตรงนี้มันก็เสี่ยง

ตอนนี้ต้องถามถึงว่าแล้วใครจะรับผิดชอบเหตุการณ์นี้
ก็ตั้งคำถามมากันเยอะเลยใครจะรับผิดชอบนะคะ
คือตอนนี้คนที่มีแววว่าจะต้องรับผิดชอบมีอยู่สองคน
คนที่ขุดบ่อดินก็คนที่เป็นเจ้าของที่
แต่น้ำหนักเนี่ยเทไปทางคนขุดบ่อดินแต่เดี๋ยวลองฟังความคิดเห็นจากตำรวจด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นวันนี้หน่วยงานลงพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็ไปพร้อมกันกับทางโยธาด้วยผังเมืองสมุทรปราการด้วยค่ะ
นายวัญชัยคงเกษมนะคะผู้ว่าลงพื้นที่เลย
แล้วก็มีการคุยกับผู้ประกอบการบ่อดิน

ยินดีชดใช้และพร้อมเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น
ถ้ามันเกิดเพราะการขุดดินจริง
คุณผู้ชมติดตรงนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อ

เพราะตอนนี้เขาบอกว่าดินยังคงสไลด์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ไม่มีใครเข้าไปในพื้นที่ได้ต้องกั้นเอาไว้
เบื้องต้นประชาชนที่ได้รับความเสียหายเนี่ย
ครัวเรือนชาวบ้านรวมแปดสิบเจ็ดคน

ทางด้านกฎหมายเขาบอกต้องไล่ดูอย่างละเอียดเลย
เอาเริ่มจากการขอใบอนุญาตขุดดินก่อน
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีการขออนุญาตเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
แต่เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยคือขออนุญาตแค่เริ่มต้นหนึ่งส่วน

แล้วก็ค่อยขยับขยายขุดดินมาเรื่อย
จนปีหกห้านี้เต็มพื้นที่สี่ร้อยไร่เหมือนที่เห็นในปัจจุบัน
แต่ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงต้องตรวจสอบก่อนว่า
มีการขอใบอนุญาตขุดดินกี่ฉบับ
ครบถ้วนตามพื้นที่ที่ไล่ขุดไปหรือเปล่า
เรื่องต้นแน่นอนความผิดที่จะต้องผิดเนี่ย
จะเป็นพรบการขุดดินถมดินอยู่แล้ว
การขุดดินที่ลึกขนาดนี้ต้องมีการทำแนวการพังทลายของดินแต่เคสนี้ไม่ได้ทำและถ้ายิ่งไปขุดใกล้กับแนวดินของผู้อื่น น้อยกว่าสองเท่าของความลึกอันนี้ก็ต้องเร่งตรวจสอบอีกเหมือนกันนะคะว่า อืม
แล้วมันสามารถที่จะ ทำได้หรือไม่ได้อย่างไร อ่า ค่ะ
เอาเป็นว่าความโชคดีเดียวของเหตุการณ์นี้ก็คือ
ไม่มีใครเจ็บหรือว่าตายนะคะ
ทีนี้นายพงพันธ์มามากลูกชายเจ้าของที่ดินที่เกิดการสไลด์
เขาบอกเลยว่าความเสียหายไม่น้อยนะครับ
ไร่ผมต้องขอเรียกค่าเสียหาย
เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ปล่อยให้คนเช่าคนอยู่เต็มตลอด
พอซุดปุ๊บเนี่ยต่อให้มันซุดแค่ส่วนเดียวเล็ก
แต่มันกระทบภาพรวมทั้งหมดปกติ
ผมได้รายได้ตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดือนละ
แสนบาททุกเดือนเพราะฉะนั้นขอเรียกค่าเสียหาย
ไร่ละสิบห้าล้านบาทรวมสี่ไร่คือหกสิบล้าน
เบื้องต้นคุยกับผู้ประกอบการบ่อดินแล้ว
เขาก็รับปากว่าจะรับผิดชอบแค่ยังไม่ได้ตกลงเรื่องตัวเลขกัน
ที่เช่าไงแล้วคนเต็มอยู่ตลอด คือพอมันทรุดไปอย่างเงี้ยมันก็กระทบทั้งภาพรวมของผมหมดเลย ผมมันจะเรียกอยู่ที่ประมาณไร่ละสิบห้า
หกสิบล้าน ตีไร่ละสิบห้าล้านเหรอใช่ เพราะว่ารายได้ผมมันมันมันผมได้อยู่
ประมาณสองแสนทุกเดือนคุยกันคือเขาว่าจะรับผิดชอบ
ค่าเสียหายนะแต่ทีนี้ยังไม่ได้คุยกันเรื่องว่าจะเป็น
เสียหายทั้งหมดแล้วก็พร้อมที่จะเยียวยาด้วยถ้าเขาเป็นสา
เหตุที่ทำให้เกิดดินสไลด์จริง

แล้วมีการถมแล้วค่อยปล่อยให้เช่า
แต่การถมดินจนปล่อยให้เช่าตรงนั้นเนี่ย
มันไม่ได้ถมให้แข็งแรงเพียงพอ
ถ้าเกิดว่านี่เป็นหนึ่งในสาเหตุ
ทำให้เกิดดินสไลด์ในครั้งนี้แล้วเนี่ย
เจ้าของที่ดินต้องเป็นคนรับผิดชอบเองนะคะ
น่าจะยาวเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันเลยว่า
ตกลงขออนุญาตถูกไหมเต็มพื้นที่หรือเปล่า

เนี่ยค่ะก็คงจะเป็นข้อต่อสู้กันของทั้งสองฝ่ายนะคะ
ว่าที่มันซุดมันถล่มออกมาเกิดจากสาเหตุใดกันแน่

แล้วก็หลักการก่อสร้างของทางวิศวกรรมด้วย
ใช่ค่ะนะคะเรื่องความปลอดภัยนะคะ